กันที่เรื่องปฏิหารกันบ้างดีกว่า
เกิดขึ้นกับบ้านพี่พีชแล้วคุณผู้ชมค่ะ
น้องโรเตอร์ลูกชายคนเล็กของพี่พีช

มันร้าวมีการหักขึ้นมาคุณผู้ชมค่ะ

มันเคลื่อนที่นะเออเอาขาลงพื้นเนี่ยแทบจะไม่ได้นะมาเป็นเดือนแล้ว

จนพี่พีชเนี่ยเป็นกังวลค่ะถึงขั้นจุดทูปขอพรหลวงปู่สวงเลย
จนเห็นควันทูบเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ก็รูปนี้มีคนหลายคนวิภาควิจารณ์กันไปเนาะ
แต่นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของพี่พีชจริง
ล่าสุดเนี่ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะ
พีชโพสต์คลิปลูกชายกลับมาเดินได้อีกครั้ง
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเนี่ยโทรสอบถามทันทีเลย

ไม่ได้สัมผัสเองก็จะไม่เข้าใจหรอก
ส่วนตัวดีใจมากเพราะอยากให้โรเตอร์นั้นกลับมาเล่นกีฬาเซิร์ฟสเก็ตที่รักได้ค่ะ
โดยวันอาทิตย์นี้นะก็จะพาลูกชายเดี๋ยวไปเอ็กซาเรย์กันอีกทีหนึ่ง
เช็คให้ชัวร์เลยว่ากระดูกสะโพกมันโอเคแล้วหรือเปล่านะคะ
แล้วก็ส่วนงานแสดงตอนนี้ค่ะพี่พีชเนี่ยก็กลับมาถ่ายทำบ้างแล้ว
แต่ก็ระวังตัวเป็นอย่างดีนะก็โควิดก็ต้องระวังตัวกันนะคะ
รวมไปถึงธุรกิจลานกีฬาเซิร์ฟสเก็ตแถวรังสิต
อันนี้ที่ฉันไปแล้วยิ่งใหญ่อลังการดีมาก
หลังคลายล็อกก็เปิดให้บริการตามมาตรการรัฐทุกอย่างแล้วค่ะ

ความศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์ต่างๆเยอะพอสมควร

เราก็อยากสนับสนุนให้มันไปถึงจุดที่ดีที่สุดที่น้องสามารถทำได้
ครอบครัวพี่พีชส่วนมากถ้าคนไหนคนใดมีพรสวรรค์แบบไหน
เราก็จะ ดันใช่ support แล้วก็ไปถึงจุดสูงสุดของเขา Support
เอสปาร์คของพี่พีชเปิดหรือยังคะที่
ก็เปิดแล้วครับเปิดมาประมาณสองอาทิตย์กว่าแล้วครับ
ก็ช่วงนี้ก็ลูกค้าจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณ
สามสิบ ไม่ค่อยกล้ามาเท่าไหร่ แต่อยากเล่นก็มาน้อยลง
เพราะว่าฉีดวัคซีนยังไม่ครบ
คุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริง
อันนี้มันเกิดขึ้นกับครอบครัวพี่พีชพี่พีชเขาถึงเชื่อนะคะ
ของแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่กันนะ ใช่